ที่จังหวัดเพชรบุรีพี่น้องสองคนนี้อยู่กันตามลำพัง
คุณผู้ชมไปดูสภาพบ้านคือครอบครัวแตกแยกแตกกันไป
เหลืออยู่ดูแลกันพี่น้องนี่แหละครับ คณะครูโรงเรียนวัดท่าสาราราม
แล้วก็โรงเรียนวัดถ้ำรงนะครับลงพื้นที่ไปสำรวจความเป็นอยู่ของพี่น้องคู่นี้
อยู่บ้านไม้คุณผู้ชมดูสภาพสุดโทรมผูพังหมู่แปดตะบนท่าเสนอำเภอบ้านลาด
จังหวัดเพชรชบุรีเมื่อวานนี้ครับ เด็กหญิงมาลินีพันนาหรือว่าน้องเฉาก๊วย
อายุสิบสามปีเป็นนักเรียนชั้นมหนึ่งเล่าบอกว่าเธอกับน้องชายต่างพ่อนะ อยู่กับแม่
คือเด็กชายกันกริจมิ่งเมืองหรือว่าน้องกันอายุเก้าปีเก้าขวบนะครับ
อยู่บ้านนี้ด้วยกัน สองคน นะครับ ตั้งแต่ เธออายุได้ขวบนึง ตอนนี้แม่โดน โทษจำคุกค่ะ
หลังจากนั้นพ่อ ทิ้งไป พ่อ ทิ้งไปแม่ก็มีลูกกับสามีใหม่อีกคนที่ผ่านมาแม่ทำ อาชีพอะไรรับจ้างทั่วไปค่ะ
ก็คือน้องกันนี่แหละนะครับที่ผ่าน มาที่ ผ่านมาแม่ก็ ทำงาน รับจ้าง นะ อ๋อแม่แม่เพิ่ง โดนจำคุกเมื่อเมื่อกี่กี่เดือนละ
เอารายได้มาเลี้ยงดูเธอกับน้องแต่วันไหนไม่ได้อะไม่ได้
แม่ไม่มีเงินเธอกับน้องก็ต้องขาดเรียนด้วยนะครับ
กระทั่งสามเดือนก่อนแม่ถูกจำคุกครับแม่ถูกจำคุกสามปี
ทำให้เธอกับน้องต้องอยู่กันลำพังใช้ชีวิตยากลำบาก
ต้องหุงหาอาหารกันด้วยแล้วก็ทุกวันด้วย
แล้วก็เอาอาหารกลางวันไปโรงเรียนด้วยนะครับโอ้โหบางทีเนี่ย
ที่โรงเรียนมีเลี้ยงนะครับมีกับข้าวเลี้ยงก็ถ้าเหลือ
เอากลับมากินบ้านนะดิมันยากจนทำยังไงตอนเย็นหิวน่ะ
เพราะดีครับยังมีป้าอีกคนนึงคือคุณป้านางสาวประยงแก้วสุขนะครับ
คือที่อยู่ข้างบ้านไม่ใช่ป้าแท้หรอกนะอายุสี่สิบสามปี
ช่วยดูแลขี่มอเตอร์ไซค์พาเธอกับน้องไปส่งโรงเรียนทุกวัน
เบื้องต้นครับสำนักงานเหล่ากาชาติจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ก็สนับสนุนงบประมาณสี่หมื่นบาทมาช่วยซ่อมแซมบ้าน
แล้วก็ให้สภาพความเป็นอยู่ของน้องได้ดีขึ้นส่วนสส
จังหวัดเพชรบุรีเดี๋ยวเขาจะร่วมกับนักฟุตบอลวีไอพีนะครับ
มอบเงินการศึกษาทุนการศึกษา สามหมื่นห้าพัน บาท
เอาล่ะมาถึงท่อนสำคัญคุณผู้ชมแคปยังฮะ
แคปยังถ้าจดไม่ทันแคปไว้ก่อนนะครับ
ถ้าอยากช่วย หลานสอง คนนี้ นะครับลองแคป นะครับหนึ่ง สอง สามครับ ตอนนี้ไม่โดน โทษ